นะครับผมเชื่อว่าแฟนๆก็เตรียมตัววางแผนในการเดินทางไปที่ราชมังคลากีฬาสถานบางคนนะครับที่อาจจะยังไม่เลิกงานหรือว่าต้องรีบกลับบ้านเร็วก็เปิดหน้าจอ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ดูกันเลยนะครับส่วนการเตรียมงานตรงนี้ก็เต็มที่นะครับเพื่อถ่ายทอดเกมสำคัญที่เป็นความหวังของคนไทยในการเรียกศรัทธาจากแฟนฟุตบอลนะครับ

สนามมีการปรับปรุงเพื่อเตรียมไว้ในเกมนี้เลย
ในรอบ ห้า ปีนะครับชุดใหญ่ไม่ได้เดินทางไปใช้สนามราชมังเลยนะครับ
ก็เมื่อวานทั้งสองทีมก็ลงซ้อมไทยซ้อมก่อนนะครับ

สื่อมวลชนก็เก็บภาพตอนแรก สิบห้า นาที
แต่สุดท้ายมาโน่ก็บอกว่าเอาใครอยากดูก็ดูเลยถ่ายได้เลยนะครับ
เพราะว่าไม่มีอะไรต้องปิดบังซึ่งไม่ค่อยเห็นบ่อยครั้งนะครับ
ก่อนอันนี้ก็จะทำตามกฎิกาเลยสิบห้านาทีเสร็จปุ๊บเนี่ยสื่อมวลชน
ก็ต้องหยุดถ่ายทำนะครับสนามค่อนข้างดีนะครับย่าเรียบเนียน
แต่ว่าดูแล้วย่ากับดินยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับ ก็ต้อง
ดูว่าวันนี้เนี่ยเรื่องของสภาพฝนจะมีผลต่อเกมการแข่งขัน
ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกแรกเลยสำหรับเกมของทีมชาติไทยนะครับ
ก็เตรียมความพร้อมสำหรับเกมนี้อย่างเต็มที่แหละครับ
คุณนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมประกาศอัดฉีดแต้มละหนึ่งล้านบาท
ถ้าเกิดชนะนะครับก็ได้สามล้านต่อนัด
นั่นหมายความว่าสองเกมถ้าไทยเก็บหกแต้มจะได้หกล้านบาทเอาไปแบ่งกันนะครับ
ก็ถ้าเกิดว่าโดนตัดไป สามคนนะครับแล้วก็ หารเท่ากันเนี่ย
ปรากฏว่าถ้ายี่สิบหกคนเนี่ยลองคูณกันแล้วเนี่ยนะครับโอ้โห
มันก็ได้กันอย่างน้อยเนี่ยขั้นต่ำคนละแสนอยู่แล้วแหละครับต่อแมช
ส่วนรอบสามถ้าผ่านเข้ารอบสิบแปดทีมได้นะครับ
คุณซื้อทีมชาติไทยตอบข้อสงสัยนักข่าวจีนที่มาโน่เนี่ย
ให้สื่อดูการซ้อมได้ตลอดเพราะไม่มี
อะไรต้องปิดบังนะครับอยากให้ดูบรรยากาศเต็มที่เลย ก็ซ้อมแค่เรื่อง
การจบสกอร์เท่านั้นการที่จีนมีนักเตะอยู่
แน่นอนแต่โฟกัสที่ทีมของตัวเองมากกว่า
ขณะที่สุพนัทเหมือนตาทางมาโน่มองว่ามีพัฒนาการร่างกายที่ดีขึ้นมาก
แข็งแรงขึ้นแข็งแกร่งขึ้นหลังจากไปที่ยุโรป
แต่การมีนักเตะหลายคนที่อยู่ในต่างประเทศทุกคนก็มีพัฒนาการที่ดีเช่นกัน
ส่วนการตัดสามนักเตะเหลือยี่สิบสามคนเนี่ยไม่ใช่การตัดสินใจง่าย
ต่างคนต่างมีคุณภาพที่ดีอยู่แล้วนะครับก็โดนวิจารณ์ไม่ใช่น้อยเหมือนกันเลยครับ
คนที่โดนตัดออกไปนะครับสุพรรณบุรีรัฐอันนี้อาจจะเข้าใจได้
ซึ่งก็ขับเคี่ยวกันสนุกอยู่แล้วนะครับส่วนชานรงพรมศรีแก้วนะครับ
เรียกมาตรงนี้ตัวแข่งขันก็โอ้โหทั้งเอกณิตทั้งสุปโชคทั้ง
บดินก็ดีในลีกพอกันนะครับอาจจะเลือกยากเหมือนกัน
ส่วนสุพรรณทองสงฆ์อันนี้อาจจะถูกวิจารณ์หน่อยเพราะว่า
คนที่ติดเนี่ยคือมาเนลทอมเบียซึ่งเป็นสำรองของสุพรรณ
ในลีกนะแต่สุพรรณเนี่ยก็ใหม่กับทีมชาติในยุค
ของมาโน่ขณะที่มาเนลทอมเบียเนี่ยเคยเป็นตัวหลักมา
ก็อาจจะมองในมุมโค้ชว่าเอาคนที่ไว้เนื้อเชื่อใจมา
ได้นะครับ ก็ทั้งสามคนอยู่กับทีมต่อยืนยันนะครับไป
สิงคโปร์ด้วยแล้วก็ในเกมกับสิงคโปร์ก็สามารถเปลี่ยน
แปลงรายชื่อได้และทั้งสามคนจะได้เงินอัดฉีดเท่า
กับเพื่อนอีกยี่สิบสามคนนะครับส่วนธีรทรบุญมาทัน
ก็บอกว่าทีมไทยเตรียมตัวมาดีก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ย
ฟกัสและมีสมาธิส่วนการเจอกันก่อนหน้านี้ในปี
สองพันสิบเก้า ครั้งล่าสุด อ่า ก็เจอกันตอนนั้นไทยเนี่ย
ก็เอาชนะนะครับในชัยนาคครับได้ หนึ่งศูนย์ ก็คงจะเอามาอะไรมาวัด
ตรงนั้นไม่ได้ต้องเจอกันในวันนี้เพราะผู้เล่นของทั้งสองทีมก็เปลี่ยนแปลงพอสมควรครับ มีผลงานการแข่งขันในในกับเขาทั้งเอเชียน
มันก็อาจจะแพ้บ้างแล้วก็ในช่วงที่เรามีอุ่นเครื่องเราโดนเชิญอุ่นเครื่องไปที่ประเทศจีนเราก็สามารถเราชนะเขาที่บ้านได้ก็มีผลงานเก็บผลงานได้ดีมาตลอด มันก็มันเป็นเกมอุ่นเครื่องหรือว่าเกมการแข่งขันครั้งครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยมันไม่สามารถ
เราก็จะเก็บชัยชนะให้ได้ในวันพรุ่งนี้
เราโฟกัสในในในทีมของเรามากกว่า เสียตัวจริงนะครับก็คาดการณ์ออกมาดูแล้วไม่น่าจะหลุดจากตรงนี้มากนักนะครับประตูเป็นกำพลปฐมอัครกุลนะครับถ้า
ทางขวาสุปโชคสารชาตินะครับ
ทางซ้ายเป็นทางเอกณิตปัญญา

เดี๋ยวดูนะครับว่าจะปรับเปลี่ยนกี่ตำแหน่งนะครับ
จากที่คาดการณ์ตรงนี้ก็มาร่วมเชียร์ไทย

พฤหัสที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับ
เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ

ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดนะครับ

การวิเคราะห์เกมก่อนการแข่งขันนะครับ
ทางหน้าจอไทยรัฐออนไลน์นะครับ

ยาวจนถึงบอลเตะผ่านทางหน้าจอ